ดูชีวิตดีของครอบครัวเป้ยปานวาด

ตอนนี้เนี่ยน้องโปรดปิดเทอมแล้ว
คุณเป้ยเขาก็เลยพาน้องโปรดไปดูโชว์ที่
พร้อมกับเปิดใจถึงชีวิตหลังคลอดลูกคนที่สอง
แล้วก็เรื่องราวของสามีที่เคยซุกซน
ตอนนี้เนี่ยลงตัวดีแล้วหรือยังยังไงเดี๋ยวต้องรอฟัง
รวมไปถึงข่าวเพื่อนซีอย่างเมพิชชนาธิ์
เบิร์ตเดย์ให้แฟนเก่าเจชนะทิพย์
ตกลงจะมีโอกาสลุ้นรีเทิร์นกันหรือเปล่า
เป้ยพร้อมเคลียร์ทุกประเด็นค่ะ
คนเล็กโอเคค่ะด้วยความที่เขายังไม่

เราก็ยังสรุปไม่ได้ว่าจริงโตเขาจะเป็นยังไง
โปรดเนี่ยยิ่งหลงเข้าไปใหญ่อยากเล่นกับน้องตลอดเวลา

ก็จะบอกว่าล้างมือด้วยนะครับล้างมือด้วยนะคะ

โอเคนะก็สมบูรณ์แบบเพราะว่าด้วยความเป็นผู้ชายคนผู้หญิง
แต่ว่าคือคุณเจที่ไปเบิร์ตเดย์ไม่ใช่แล้วเนอะ

ก็คนเราอะมันเป็นเพื่อนกันอะได้แล้วเจอะเขาก็
อย่างที่เคยสัมภาษณ์เขาก็จะมีความน่ารักของเขา
เราทุกคนในกลุ่มทุกคนก็รักเจหมด
เชื่อความสัมพันธ์ที่ดีที่เมย์มีให้เจเนี่ย

คนเลิกกันไม่จำเป็นต้องโกรธเกลียดกันนะคะ
พูดถูกนะ
คือเลิกกันไม่จำเป็นต้องโกรธต้องเกลียดกัน

พันธ์ที่ดีในฉันเพื่อน

ความรู้สึกดีมันก็ยังเก็บไว้ได้แต่แหม
เป้ยคนไหนแม่เป้ยนะคนไหนพี่แจ๊ค

เพิ่งจะคลอดลูกคนที่สองแบบไม่กี่วันเองมั้ง
แต่ตอนนี้รูปร่างเริ่มจะเข้าที่เข้าทรงแล้ว